วันนี้นะคะคุณผู้ชมครอบครัวของนาวาอากาศตรีดิลกฤทธิ์หรือว่าผู้พันแอร์เนี่ยนะคะ
จะร่วมพิธีเคลื่อนย้ายศพจากกองบิน ห้าสิบหก สงขลา
มายังกองบินหกที่ดอนเมืองนั่นเองค่ะ
ซึ่งเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะ จากคุณนันทพรธวระ
รายงานจากกองบิน ห้าสิบหก หาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ

และครอบครัวของนักบินกิฟเพนที่เสียชีวิตได้ลง

เพื่อทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณ

สิบนาทีที่ผ่านมานะคะทางทหารอากาศและญาติพี่น้องรวมถึงครอบครัว นะคะ
ไปยังเป็น ที่เครื่องบินตกเมื่อวัน ทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณค่ะ พิธีนี้นะคะ
เวลาประมาณสามสิบนาทีที่ผ่านมานั้นขบวนรถก็ได้เดินทางกลับทันที
หลังจากนี้ขบวนรถนะคะจะเดินทางไปยังที่โรงพยาบาลสงขลานคริน
เพื่อรับร่างของนักบินค่ะสำหรับพิธีส่งศพนาวาอากาศตรีดิโรกฤทธิ์ปัทวี
ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบินขับไล่แบบกริปเพ่นตกนะคะ
ขณะทำการบินโชว์เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ
เมื่อวานที่ผ่านมาที่กองบินห้าสิบหกสนามบินหัดใหญ่เมื่อวานนี้
โดยเช้าวันนี้จะมีการเริ่มพิธีเวลาประมาณสิบนาฬิกาค่ะซึ่งตามลำดับพิธีนั้นจะมีขบวนรถนะคะ
ประกอบด้วยรถนำรถพระรถศพและรถตู้สำหรับญาติของนาวาอากาศตรีดิโรกฤทธิ์ปัทวีค่ะ
เมื่อขบวนรถนะคะเคลื่อนย้ายศพมาถึงลานจอดพิธีอากาศยานบนห้าสิบหกนะคะ
ก็จะมีเสียงแตรดังขึ้นค่ะ ด้านการสรุปหาสาเหตุเครื่องบินกริพเพนตกในครั้งนี้นะคะ
เมื่อวานที่ผ่านมาก็ได้มีการประชุมค่ะโดยพลอากาศตรีสรกิจมังสิง
ผู้อำนวยการสำนักงานนิรภัยทหารอากาศบอกว่ายังอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานจากชิ้นส่วนเครื่องบินที่เก็บได้จากจุดเกิดเหตุนะคะ
ซึ่งแรงระเบิดนั้นได้กินพื้นที่รัศมีประมาณหนึ่งกิโลเมตรรวมถึงได้ตรวจสอบบันทึกทางการบิน
ที่นาวาอากาศเอกสมใจชัยวงศ์ค่ะผู้บังคับการกองบินเจ็ดสุราธานียอมรับว่า
รู้สึกเสียใจกับครอบครัวต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
รวมทั้งเป็นการสูญเสียบุคลากรที่สำคัญของกองทัพอากาศค่ะ
เพราะว่านักบินที่เสียชีวิตนั้นเป็นคนที่เรียบร้อย
ถือว่าเป็นผู้ที่มีฝีมือมีประสบการณ์สูงชั่วโมงบินกว่า หนึ่งพัน ชั่วโมงค่ะ
ทั้งนี้นะคะเมื่อไปถึงกองบินหกสนามบินดอนเมือง
ในเวลาสิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะช่วงบ่ายค่ะ
พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างนะคะผู้บัญชาการทหารอากาศ
จะเป็นประธานในพิธีในการรับศพนาวาอากาศตรีดิโรกฤทธิ์ปัทวีนักบินกิฟเพนค่ะ
จากนั้นจะเคลื่อนย้ายศพไปยังโรงพยาบาลภูมิพล
และในวันจันทร์ที่สิบหกมกราคมนี้ก็จะทำการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไปค่ะ
สำหรับศพของนักบินกิฟเพนนะคะก็จะมีการ จัดขบวนเป็นแถวทหารกองเกียรติยศนะคะ
โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกาของวันนี้ค่ะ
สำหรับเครื่องบินนั้นจะเดินทางไปถึงกองบินหกสนามบินดอนเมือง
เวลาประมาณสิบสามนาฬิกาค่ะท่ามกลางขบวนกองเกียรติยศที่รอรับอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะคะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็จะเกาะติดเพื่อรายงานให้ทราบในช่วงข่าวต่อไปค่ะ
นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากกองบินห้าสิบหกหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณนันทพรยัง คงติดตามรายงาน สถานการณ์ให้เราได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันนี้ด้วย ครับอืมใช่ครับ